เวลาไปสังสรรค์ไปดื่มไปปาร์ตี้อะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเฮ้ยบรรยากาศดูไม่ค่อยดี ค่ะ
เห็นกลุ่มคนที่เขาน่าจะคำเมนต์กันนะ

มีท่าทีจะมีเรื่องกันอะย้ายร้านดีกว่า
เออกลับดีกว่าก ลับดีกว่า
ผู้ชายคนนี้ชื่อนารินนะคุณผู้ชม
เขาก็เห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นคนไทยกับกลุ่มชาวเมียนมา

อาสาเข้าไปห้าม อา สาเข้าไปห้าม โอ้โ ห
อย่าทะเลาะกันนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับ
หลังจากนั้นนารินขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน

โดนกระบะมาปาดก่อนนะคุณผู้ชม
จังหวะที่นารินเนี่ยเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนี่
ขี่มาปาดมาแล้ว ครับ

เอามีดฟันฟันเข้าเอว

มีการกระทืบมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะ
นี่นี่จังหวะนี้กลับมากระทืบมอเตอร์ไซค์ฮะ

ปลาลงพื้นหน้าจอแตกไปเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันศุกร์ต่อวันเสาร์ครับ
ตีสองของวันเสาร์นะสิบห้ากรกฎาคม
พื้นที่อำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชร
นายนารินผู้เสียหายเนี่ยอายุยี่สิบปีเล่าให้ฟังคืนเกิดเหตุเนี่ย
ผมกับเพื่อนไปนั่งดื่มที่ร้านร้านแห่งหนึ่ง
ตอนไปถึงก็มีกลุ่มรุ่นน้องของผม
กับกลุ่มวัยรุ่นเมียนมาแปดคนนั่งอยู่ก่อนแล้ว
แล้วสองกลุ่มนี้เหมือนจะคำเมนต์กันนะพี่เบิร์ต
เหมือนจะมีเรื่องกันมาตั้งแต่ในร้านแล้ว
จากนั้นทั้งสองกลุ่มก็เดินออกจากร้านไป
ผมก็เป็นฝ่ายเข้าไปช่วยห้ามปรามไว้นะ
แล้วทั้งสองกลุ่มก็แยกย้ายกันออกไป

มาละกระบะของกลุ่มวัยรุ่นเมียนมา
มาทำร้ายผมเอาทั้งมีดทั้งขวดเบียร์เป็นอาวุธเนี่ย
มาตีผมมาแทงผมมาฟันผม
แล้วก็กระทืบมอเตอร์ไซค์ทุบมือถือผมหน้าจอแตกเลย
โชคดีว่าผมหนีออกมาได้โอ้แต่พี่
ผมโดนฟันเข้าเอวเป็นแผลต้องเย็บ ไปห้าเข็มเนี่ยนี่ไง

ผมไม่เคยมีเรื่องกับพวกเขามาก่อนเลยนะ
คาดว่าอีกฝ่ายน่าจะจำคนผิดแหละ โอ้

ตำรวจนั้นก็เก็บหมวกกันน็อกของผู้ก่อเหตุไว้เป็นหลักฐานด้วย
ผู้เสียหายก็คือนายนารินเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.ขลุงแล้ว
แต่ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุได้ครับ

ตีสองของวันเสาร์แล้วนะคุณผู้ชม ค่ะ
จริงหรือเปล่าว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ย อืม